ถามถึงเรื่องฟ้าเรื่องฝนต้องให้คนคนนี้เขามาตอบนะฮะ
กลุ่มได้ในหลายจุดนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ใครจะเดินทางใช้รถใช้ถนนต้องระวังหน่อยเพราะว่าหมอกเหล่านี้อาจจะเป็นอุปสรรคในการเดินทาง
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นถ้าหากขับรถผ่านบริเวณที่มีหมอกหนา
ก็เปิดไฟตัดหมอกด้วยนะครับทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
พบว่าในช่วงวันศุกร์นี้จะมีมวลอากาศเย็นครับแถบสีน้ำเงินน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
ค่อยแผลลงมาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรานะครับการแผ่ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
มีจุดที่น่าสนใจก็คือ ตอนนี้มีความชื้นเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ การแผ่ลงมาแบบนี้เองก็จะถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะมาช้อนเอาความชื้นทั้งหมดลอยตัวขึ้นสู่บนท้องฟ้านะครับ
เกิดกลายเป็นฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นี้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่างต้องระวังหน่อยนะครับอาจจะมีฝนในพื้นที่หลังจากนั้นคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับมีทั้งร้อนมีทั้งหนาวมีทั้งฝนแบบนี้ตลอดสัปดาห์นี้ต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป